จำนวน สามร้อยยี่สิบ ก้านแพ็ค

ปุก เก่งมาก เฮ้ยโอ้โหตรงเป๊ะ

ของผมเป็นไม้เสียบอาหารนะฮะ

อันนี้ สองร้อย ชิ้น หนึ่ง ถุง
อ่าใช้ประโยชน์ได้เยอะเสียบอาหารก็ได้

ครับผม
ไม่แยงตามร่องเนี่ยบางทีเศษอะไร ใช่

ใช่ใช่ อะขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ

นี่คือคำถามข้อที่สี่ของผู้กองค่ะนะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไม้ไผ่นะคะ

ไม้จิ้มฟันไม้เสียบอาหาร

ไง แม่
เสียบลูกชิ้นก็ได้เสียบบาร์บีคิว

สมมุติฐานว่าไงคะผู้กองรอบนี้
เราตัดอะไรที่มันเล็กๆออกไปก่อนดีกว่า

เหลือตะเกียบกับไม้เสียบอาหาร

ต้องเอาอะไรออกแล้วเหลืออันเดียวแล้วเนี่ย ใช่
ผมว่านี้แหละ ไม้ลูกชิ้นนี่แหละ

อาหาร เออ เป๊กจะเฉลยที่ตะเกียบ
เป๊กจะเฉลยที่ตะเกียบที่ผู้กองไม่ได้เลือกนะผู้กอง
ที่ผู้กองไม่ได้เลือกจะเป็นราคาตั้งต้น

ข้อนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และราคาตะเกียบไม้ไผ่อยู่ที่
ยี่สิบเก้า โอ้โห ถือว่ายัง

ทีนี้ผู้กองต้องวัดระหว่างตะเกียบ

กบเลือก ราคา

ถูกที่สุ ด โอ้ เออนะ คุณวิเคราะห์ยังไงล่ะครับ โอ้

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะผู้กอง
เป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะแต่ไปถามผู้กองก่อน
ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้ว

เป๊กจะแบ่งเงินให้ผู้กองครึ่งหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แล้วเป๊กจะให้ระเบิดไปกับผู้กองด้วย

แต่ถ้าเกิดยังไม่พอใจก็ไปต่อได้นะครับ
แต่ถ้าผู้กองไปแล้วตอบผิดเกมจบผู้กองกลับบ้านมือเปล่าเลย

เราไปต่อนี่ถึงตอบผิดแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า
ผู้กองถ้าอยากได้น้าเบิร์ดกลับไปด้วย
ผู้กองต้องค้นให้เจอว่าเขาซ่อนไว้ที่ไหนค่ะผู้กอง
เอาล่ะเกมนี้ผู้กองคิดว่าผู้กองจะหยุดหรือผู้กองจะไปต่อ

ถ้าไปต่อค่ะเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทรอผู้กองกบอยู่ค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะผู้กองคะ
ตั้งใจดูให้ดีค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ เอาล่ะมาถึงของของเราวันนี้ค่ะเป็นของกินรสมะพร้าวค่ะผู้กอง เฮ้ นี่คือชบาชบาน้ำมะพร้าวนะฮะขนาด

นี่ชบา อันนี้ เอลเซ่ ค่ะ กินแล้วเอวไม่ยอก จ้ะ นี่ ไส้ครีม มะพร้าว เออถูกที่สุด
ของผมถูกกว่าเพราะเป็นเวเฟอร์

นะฮะ นี่ร้อยกรัมนะสองกล่องเออถูกกว่าเยอ

นี่ถูกกว่า ของผมถูก มาก ของผม ถูกมาก เลย ผู้กองผมถูกกว่าเยอะผู้กองผู้ กองคะ
คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์ขนมเครื่องดื่มอะไรพวกนี้

มะพร้าวเนี่ยนะคะทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนรา

ไหม ผมว่าแพง

เอลเซ่ล่ะคะเอลเซ่ layer cake
รสมะพร้าวยังไม่พอนะยังสอดไส้ครีมด้วยผู้กอง

ชิ้น แถมอีกสอง ชิ้น เออเป็น ใน นี้ อ่าแถมฟรี แถมฟรี แถมฟรีฟรี
สิบหก อ่า ค่ะ

บาทน้ำมะพร้าวขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรที่ผู้กองกบไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่
หกสิบเก้าบาท โอ้ยเห็นไหม
และเป๊กจะเฉลยอันที่สองนี้เลยค่ะ
เอลเซ่ layer cake ที่ผู้กองกบเลือก
ราคาอยู่ที่

ผู้กอง บิชชินเวเฟอร์รสมะพร้าวต้องแพงกว่าห้าสิบเก้าบาทค่ะผู้กองคะ โอ้ยห้าเก้านี่
ผู้กองถึงจะรอดไปได้ ราคาอยู่ที่

โอ้ ยโอ้ย สี่สิบสี่ ผู้กองกบ

อุตส่าห์เล่นใหญ่แล้วเนี่ย นี่ ก็เล่น

กองคะการเล่นใหญ่ของผู้กองไม่ได้ช่วยให้ราคาสินค้าถูกลง

ไปเรียกน้าเบิร์ดมาได้เวลากลับบ้านแล้ว
ผู้กองลองเรียกสิฮะ ลองตะโกนเรียก

อบตัวซะโดยดีเราจะลดโทษในท่านกึ่งหนึ่ง ผู้กองสงสัยระเบิดปีนรั้วสังกะสีหนีไปแล้วอะ

แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ช่วยด้วยนะคะพี่ตีนะคะ

อีกนิดเดียวก็จะค้นเจอแล้วว่าน้าเบิร์ดซ่อนของไว้ไหน หนีไปแล้ว ค่ะวันนี้ขอบคุณผู้กองกบและพี่ตีมากค่ะสวัสดีค่ะ ผู้กองกบ
อย่างนี้ไปแล้ว
กลับไปเพราะทั้งหมดคือการแสดงแค่แซวกันเล่นๆขำๆนะครับคุณผู้ชมตอนนี้พักสักครู่
ช่วงหน้ายังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป